โพสต์เลยบอกว่ามีคู่รักคู่นึงเนี่ยซุ่มเลิกกันแล้ว

หวานกันมากหวานกันสุดอะคุณผู้ชมนะคะ
แล้วก็คือล่าสุดที่ไปเจอเนี่ยค่ะคือในงานพรมแดงงานประกาศรางวัล

คุณผู้ชมดูสิคะคือเขาไม่ได้มาเดินพร้อมกัน

จริงนะคะก็อย่างที่บอกไปเรื่องของเรื่อง

หลายคนสงสัยนะคะว่าเอ้ากินธันวาก็มางานเดียวกัน
แต่ไม่ยอมคงคู่กันเอ๊ะหรือว่ามันมีอะไรกันหรือเปล่าค่ะ

อย่างที่เชอรี่บอกเลยนะคะก็ถามแล้วนะคะ
คุณกรีนบอกเลยนะคะบอกว่าไม่ต้องแปลกใจค่ะพี่
พี่อย่าเข้าใจผิดนะคะที่กินออกมาช้าไม่ได้งอน
หรือทะเลาะอะไรกับธันวาค่ะ
แต่เป็นเพราะว่าผู้หญิงแต่งตัวนาน
ชุดนางน่ะคอนเซ็ปต์คือเขาสีขาวแต่นางใส่มาสีดำ
นางก็เลยแบบเอ้าตายแล้วฉันผิดธีมหรือเปล่า

เพิ่มเติมคือตอนนี้เตรียมผลักดันแฟนหนุ่ม

แต่ว่าวันนี้ธันวามาแต่ไม่ได้มาพร้อมกัน
ใช่ค่ะแต่งหน้าอยู่ค่ะผู้หญิงแต่งนาน

เขากลับมาแล้วได้เจอได้เจอได้เจอกันตลอดค่ะ
แล้วก็ เอ่อเราก็เหมือนช่วงนี้ท่านมาเขาก็เหมือนแบบ

ก็เลยยังยังไม่มีละครละครนี้น่าจะเปิดประมาณกลางปีอะไรอย่างนี้
เขาก็จะแบบมีช่วงเวลาว่างที่จะแบบเหมือน ทำตามความฝัน

ก็คือเขาอยากจะเป็นเชฟในอนาคต
อนาคตอาจจะได้เห็นเชฟหล่อแบบชื่อธันวาแบบนี้ก็ได้

จริงนะคะคุยกับกรีนไปแล้วค่ะเมาส์กับธันวาต่อเลยดีกว่านะคะ

จนศึกออกมานะคะแล้วก็ลัดฟ้ากลับบ้านเกิดนะคะ

ตอนนี้กลับมาที่ไทยแล้วนะคะสดร้อนค่ะ

ตอนนี้ฝ่ายหญิงงานเยอะเขาก็เป็นกำลังใจให้ตลอด

ก็มีโอกาสได้กลับไปไปเจอครอบครัว

เราได้แบบเหมือนแบบได้พลังบวก

ตอนนี้ผมยังยังไม่ได้เปิดละครเรื่องใหม่ครับ
ก็น่าจะน่าจะเร็วนี้น่าจะเปิดสองเรื่องอะไรอย่างนี้ครับ

เขาก็มีงานเยอะเราก็ยินดีด้วย
แล้วก็เราก็แบบเป็นกำลังใจให้อะไรอย่างนี้ครับ
ค่ะนะคะก็สายมูทั้งคู่ด้วยนะ

แล้วก็ยืนยันว่าไม่ใช่คู่รักที่กำลังจะเลิกกันนะคะ

ส่วนจะเป็นคู่ไหนนะคะก็ตามกันต่อกับบันเทิงไทยรัฐนะคะ ค่ะ